เอาล่ะคุณผู้ชมครับข่าวสุดสลดที่เรานำเสนอไปที่บุรีรัมย์ที่มีลูกเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวช
แล้วเอาไอ้แท่งปูนท่อนเหล็กตีหน้าแม่ ตีหน้าแม่จนเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
แล้วล่าสุดตำรวจนำตัวไปฝากขังแล้วนะครับ
พี่ชายก็มาดูน้องคนนี้บอกอโหสิกรรมให้นะครับ
เชื่อว่าที่น้องทำไปเพราะไม่รู้ตัว
นี่ครับภาพนี้มันโหดจริงครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเป็นภาพที่ลูกชายครับนะฮะทำร้ายแม่บังเกิดกล้าว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมทองพัฒนาตะบนพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำฮะ
คือฉุดกระชากฉุดกระชากกันอยู่เรื่องกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่แม่ไม่ให้
เนี่ยญาติเข้ามาห้ามก็ไม่ฟังนะนะครับ
แล้วคราวนี้ลากแม่ฮะลากแม่ไปหน้าบ้านนะครับท้ายรถกระบะมันบังอยู่เนี่ยนะ
แล้วเอาแท่งปูนนะคุณผู้ชมเนี่ยไปแล้วไปแล้วตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ที่ใช้แท่งปูนแล้วก็เหล็กแป๊บนะฮะกระหน่ำตีที่หน้าแม่สามรอบ
จนเสียชีวิตครับโอ้โห หลังเกิดเหตุไม่กี่นาทีญาติก็พยายามจะรีบมาช่วย
แต่ไม่ทันซะแล้วครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ชาวบ้านญาติที่รู้ข่าวรีบมาที่จุดเกิดเหตุครับมากันเยอะร้องไห้กันระงมไปหมดแบบนี้
ผู้ตายคือนางสำเนียงไพรวันอายุห้าสิบห้าปีครับแล้วสภาพศพของท่านนะฮะ
ศีรษะใบหน้าเนี่ยถูกของแข็งตีนะครับ เลือดนองพื้นนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านตรงนี้แหละ
ผู้ก่อเหตุคือนายประวิทย์อายุสามสิบสองปีลูกชายของผู้ตายนั่นแหละครับ
หลังเกิดเหตุต้องใช้ตำรวจและชาวบ้าน หกถึงเจ็ด คนถึงจะเอาอยู่ถึงจะจับเขาไว้เอาไว้ได้
เมื่อวานนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุนะครับซึ่งเป็นอดีตสามีของผู้ตาย
เล่าบอกว่าที่ผ่านมาลูกมีอาการทางประสาทนะครับอาจจะเป็นเพราะเคยเป็นนักมวยหรือเปล่า
เคยเสพยาด้วยหรือเปล่าถูกตีที่หัวด้วยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
หลายแห่งแล้วได้ยามากินอาการก็ดีขึ้นบ้างตอนกินยา
แต่ก่อนเกิดเหตุลูกชายไม่นอนนะฮะ ไม่นอนมาสามวันสามคืนกิน
ยาก็ไม่กินที่เคยกินก็ไม่กินเอาแต่นั่งสมาธินี่เราทำภาพจำลองให้ดู
แล้วพูดคนเดียวฮะบอกจะบำเพ็ญเพียรเจ็ดวัน
จากนั้นก็เริ่มมีอาการหลอนหลอนหลอนมากขึ้นมากขึ้นเดินไปเนี่ย
เดินแบบนี้เดินไปทั่วบ้านเลยนะฮะแต่ไม่ยอมเข้าบ้านนะ
ด้วยความเป็นห่วงแม่ก็ออกมาตามจะพากลับเข้าบ้าน
เขาก็บอกเขาเคยเตือนอดีตภรรยาว่าไปตามลูกมาก
มันจะยิ่งทำให้หงุดหงิดเดี๋ยวคุมอารมณ์ไม่อยู่ขึ้นมา
เดี๋ยวจะทำร้ายเธอนะไม่คิดว่าสิ่งที่เขาบอก
จะเกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำครับ
เตรียมส่งตัวนายประวิทย์ฝากขังกับศาลจังหวัดบุรีรำ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าบุปการีโดยเจตนา
ส่วนที่ผู้ต้องหามีอาการทางจิตประสาทนั้น
จากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติการเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงครับ
แต่เมื่อก่อเหตุคดีอุชกันและเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
ก็ต้องแจ้งข้อหาก่อนล่ะแล้วก็ส่งฝากหางตามขั้นตอนไป
หลังจากนั้นอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลแล้วนะครับ
ด้านนางขออภัยฮะด้านนายคาวีอายุสามสิบสามปี
คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็เป็นพี่ชายของคนที่ก่อเหตุมาเยี่ยมน้องครับ
เยี่ยมน้องที่ห้องขังบอกว่าเสียใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ต้องมาตายเพราะน้องชายของตัวเอง
ที่ผ่านมานะครับช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ย
เขาบอกว่าน้องเคยติดยาครับแต่เลิกไปหลายปีแล้วนะ
แต่มันอาจจะเป็นผลพวงจากการเสพยาคือสมองมันไม่ปกติไปแล้วหรือเปล่า
แล้วก็เข้ารักษาตัวอย่างต่อเนื่องแต่ที่มันแย่ก็คือน้องไม่ชอบกินยา
แม่ก็พยายามบังคับเคยเตือนแม่ว่าก็อย่าไปบังคับมากนะฮะ
เหมือนที่พ่อเตือนเมื่อกี้นะ ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
ในฐานะพี่ชายก็ขออโหสิกรรมให้น้องเชื่อว่าที่ทำไปน้องคงไม่รู้ตัวหรอก

เป็นอย่างนี้ผม

ตำรวจบอก

อะไรลงไป ใช่ครับ อืม